ช่วงแรกมาติดตามกันก่อนกับเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นที่ร้านตะวันแดงมหาสนณอุบลราชธานี
ที่นี่เป็นโรงเบียร์ขนาดใหญ่นะคะเปลวเพลิงเนี่ยได้เผาวอดไปเยอะทีเดียว
ดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คันเข้าระงับเหตุค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจสภเมืองอุบลราชธานีก็รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่ง
บลราชธานีว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่ร้านตะวันแดงมหาชนณอุบลราชธานี
ก็ตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองตำบลในเมืองนะคะ เบื้องต้นก็มีการประสานเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วน
ดับเพลิงจากเทศบาลนครอุบลราชธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
เทศบาลตำบลขามใหญ่แล้วก็เทศบาลตำบลอุบลราชธานี
รวมกว่า ยี่สิบ คันระดมรถมาฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลาม
ล่าสุดตอนนี้ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
พบความเสียหายตัวอาคารทั้งหลังเลยค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังสกัดไฟอยู่
ขณะที่กำลังดับไฟอยู่เนี่ยหลังคาของตัวอาคารบริเวณส่วนเวทีการแสดง
ก็มีการซุดตัวลงมาแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ จากการสอบถามพนักงานที่อยู่ในร้าน
แล้วก็ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่พบผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ